มาดูที่ประเด็นทางการเมืองกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ท่านนายกแล้วก็รัฐมนตรีห้าคน
วันนี้ฝ่ายค้านเล่นเอาทั้งสะดุ้งสะเทือนทั้งสภา
เพราะพูดขึ้นมาว่ากำลังมีการจ่ายเงินให้กับสอสอคนละห้าล้านบาท

โหทุกคนแบบหันเลิกลักเลยว่า

ใช่ครับการอภิปรายยติไม่ไว้วางใจวันที่สามนะครับ
ก็หลักก็เรื่องของการบริหารงานผิดพลาด
กับการแก้ปัญหาโควิดการบริหารวัคซีนต่างของท่านนายกรัฐมนตรีนะฮะ
ระหว่างการประชุมครับคุณวิสานเตชะธีมรวัตรสสเชียงบรายพักเพื่อไทย
ที่นายกดูแลรับผิดชอบอยู่ซึ่งโครงการนี้เนี่ย
ใช้งบประมาณของกศธชกว่า เจ็ดพัน ล้านบาทนะฮะ
แต่สุดท้ายยกเลิกทั้งหมดเพราะไม่ได้บริษัทของพักพวกที่ตัวเองล็อกเอาไว้นะฮะ
ตอนท้ายของการอภิปรายคุณวิสานประกาศต่อที่ประชุมสภา
เล่นเอาสะเทือนเลย ขนาด นี้พลเอกประยุทธ์กำลัง จ่ายเงินให้สส คนละห้า ล้านบาท ที่ห้องทำงาน ชั้นสามนายก รัฐมนตรี คือพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ได้มีการชี้แจงอย่าง ชัดเจนนะครับ
นะโอ้โหทำให้สอสอของพักพลังประชารัฐนะฮะลุกขึ้นประท้วงกันเกลียวกราว
พร้อม ตำหนิว่า มัน เป็นการ กล่าวเท็จใน สภาและไม่เกี่ยวข้องกับญัตติครับที่แล้ว ที่ผม อภิปรายไบโอเมตริกคลิปอย่างนี้ผมก็หายครับ แต่วันนี้เนี่ยเมื่อกี้ได้ไปคุยกับน้องเจ้าหน้าที่แล้วณขณะนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จ่ายเงินให้สสห้าล้านบาทยืนชั้นสามครับ ผมรับผิดชอบ ตอนนี้ท่านประธานชวนครับ
ขอนะครับ การทำอย่างนี้อุกอาจมาก ทุจริต ต้องการอยู่ในตำแหน่งถึงขนาดนี้เหรอครับ
ล่มเถอะครับ หน้าไม่อาย ถึงเวลาแล้วเนี่ยผมคิดว่าวิญญาณทั้งหลายจะต้องสาปแช่งต่อไปครับ ท่านประธานครับ

มันไม่ได้อยู่ในยติเลยนะครับท่านครับ
ครับไม่เห็นด้วยไม่ได้อยู่ในยัตติ แต่ว่าเมื่อพูดไปแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องถอนนะฮะ
แต่ว่าจะได้ให้นายกท่านได้มีโอกาสชี้แจง
อย่างนี้ไม่ไม่ทราบว่าพูดเท็จเปล่านะครับ ในสภานี้นะครับ

ยติที่เขียนมาก็เป็นตรรกะที่วิบัติจริงๆนะครับ
ผมเนี่ยเพิ่งจะลงมาจากห้องท่านนายกนี่แหละครับ
เรื่องข้อเท็จจริงก็คือพวกเราเนี่ยอยากจะขึ้นไปให้กำลังใจท่านนายก
จึงได้แจ้งขึ้นไปว่าเรามีรายชื่อดังต่อไปนี้ขอไปแสดงความคิดเห็น
แล้วก็อยากจะแสดงความคิดเห็นและให้กำลังใจท่านนายก
เมื่อสักครู่นี้เองครับแล้วก็เพิ่งจะลงมา
อะไรครับเอาเงินเอาทองอะไรกัน
ผมว่ามันจะดูถูกกันเกินไปแล้วนะครับ
ผู้แทนรัศดรที่ไหนล่ะครับจะไปเที่ยวรับเงินรับทองกันทีละสี่ล้านห้าล้าน
แล้วจะมาแจกอะไรกันอยู่ในพื้นที่อย่างนี้ครับ

ณบัดนี้เลยครับเพราะผมได้ยินข่าวว่า
มีคนที่กำลังจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับห้องโสดนะครับ
ในส่วนที่เป็นมีมีกล้องวงจรปิด
สภาเราสภาใหม่ครับมีกล้องวงจรปิดทุกชั้นทุกมุมครับ
เมื่อสักครู่ผมขอให้ท่านประธานเนี่ย

ท่านจะว่าท่านนายกก็ว่าไปเพราะอยู่ในยติท่าน
แต่ท่านจะมากล่าวหาเพื่อนสมาชิกด้วยกันเนี่ย
ผมว่ามันมันเลวทรามต่ำช้านะครับท่าน

ยืนยันไม่มีการล็อกสเปคไม่มีการ

งั้นผมยืนตรงนี้ไม่ได้จริง

ผมไม่กล้ายืนต่อหน้าประชาชนทั้งประเทศ

แล้วมีข่าวว่ามีคนมาพบผมอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ใช่คนแบบนั้น
ทุกคนก็มาทักทายผมเพราะเขาได้เจอเขาเขามาคารวะมาเป็นกำลังใจให้นายก
ผมไม่ทำมาบ้าบอไปนั้นไม่ทำถุงขนมอยู่แล้วนะ

ยืนยันไม่ได้ทำถุงขนมคือไม่ได้แจกเงินห้าล้านว่างั้นเถอะนะฮะ
แล้วท่านก็ตอนเดินทางกลับจากสภาท่านก็อารมณ์ดีนะ
แล้วก็ยืนยันว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรในคอรมอทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศการประชุมในสภา
แต่ว่านอกสภาเนี่ยมีความเคลื่อนไหวนะฮะ
เพราะวันนี้นะฮะก็มีการชุมนุมของกลุ่มม็อบสองกันยาคุณผู้ชมครับ
วันนี้เป็นนัดรวมตัวกันอยู่กลางนู่นนะฮะอโศกเลยครับเมื่อช่วงเย็นนะฮะ
ก็มีการนัดหมายโดยคุณณัฐวุฒิใสเกื้อนะฮะแกนนำนปชแล้วก็นายสมบัติบุญงามอนงหรือว่าบกลายจุด

นะฮะในการที่จะขับไล่พลเอกประยุทธ์บนท้องถนนสอดคล้องกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ประชาชนไม่ยอมรับการบริหารงานของพลเอกประยุทธ์
ดังนั้นสสต้องตัดสินใจเลือกประชาชนหรือเลือกประยุทธ์ว่าอย่างนั้นนะฮะ
ซึ่งกิจกรรมนี้จะจัดไปทุกวันย้ำว่าทุกวัน
จนถึงสี่กันยายนซึ่งก็คือวันเสาร์นี้เป็นการลงมติไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีนะครับ
เมืองกลับมาร้อนแรงก็จับตาดูทั้งในสภาและนอกสภานะครับ